ปิดท้ายกันที่อีกบ้านหนึ่งบ้านนี้ยังไม่มีเบบีคุณผู้ชม
แต่ไม่แน่กลับมาจากทริปนี้อาจจะมีก็ได้สำหรับคู่ของแดนและแพตตี้ ค่ะ
ล่าสุดเขาแพ็คกระเป๋าไปฮันนีมูลกันที่ญี่ปุ่นจ้ะแล้วก็เนี่ยถ่ายรูปถ่ายคลิป
วดโมเมนต์สุดสวีทให้แฟนคลับกันแบบรัวเลยเรียกว่าแฟนคลับนี่เข้ามากดไลค์กันแทบไม่ทันเลยนะจ๊ะ
นอกจากจะสาดรูปสวีทแบบรัวแล้วยังผลัดกันสาดแคปชั่นอีกด้วยนะ
ไม่ว่าจะเป็นนุ่มแดนเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้หิมะก็สวยคนมาด้วยก็น่ารัก
หลายคนเอาไปใช้ได้นะแคปชั่นนี้หรือจะเป็นหนาวกายแต่อุ่นใจจังเลย
เนี่ยแพตตี้ก็ไม่เบานะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งแคปชั่น
หนาวจังขอกอดหน่อยวางซ่านเขาก็คงจะอ้อนกันไปอ้อนกันมาแหละนะคุณผู้ชมนะ
สวีทกันขนาดนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยตั้งกองเชียร์ทันทีเลย
อะไรก็เชียร์แล้วก็ลุ้นให้ทั้งคู่เนี่ยมีน้องเจแปนกลับมาด้วยอะเนาะ
เขาตั้งใจทั้งคู่เนี่ยเขาตั้งใจที่จะเปิดอู่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
โดยเฉพาะ เอฟ ซี ดี ทู บี แดนบีมก็คงจะอยากเห็นลูกของทั้งพี่บีม
ทั้งพี่แดนมาถ่ายรูปมาเล่นด้วยกันอะไรแบบนี้ก็คงจะมีความสุขอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
แต่รูปกอดเนี่ยรูปนี้เมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมคุณแดนเนี่ยเขาตั้งแคปชั่นเอาไว้นะว่า
ตอนที่เดทแรกกับแพตตี้เนี่ย
แพตตี้มาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกด้วยความพี่แดนก็ไม่ได้รู้หรอกว่าญี่ปุ่นไปยังไงทางไหน

แต่อยากจะเท่ไงพาน้องออกเดทแล้วก็พาเดินไปผิดถูกทาง
ตี้ก็หน้าหงิกหน้างอนะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นทริปที่อบอุ่น
แล้วในครั้งนี้กลับมาอบอุ่นกันอีกครั้งเขาบอกจะกอดให้แน่นกว่าเดิมเลย

ถึงจะหนาวกายแต่ไม่หนาวใจแล้วนะเนี่ย

บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์